คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยเขาออกไปขุดหาหอยเสียบกันคุณผู้ชมและออกมาขายสร้างรายได้อย่างดีเลยค่ะ
นี่วิธีการหาหอยเสียบก็ต้องหาที่ชายทะเลกันแบบนี้นะคะ
ช่วงเช้าอากาศดีออกไปเดินชายหาดแถมได้เงินกลับบ้านด้วย
กลุ่มชาวบ้านเขาก็เดินออกหาหอยเสียบกันเนี่ยบริเวณชายหาดถือถังโมละใบออกไปแบบนี้นะคะ
อยู่ที่ตำบลไม้รูดจังหวัดตราดนะจ๊ะ
คุณยายติ๊ดวัยเจ็ดสิบปีนี่คุณยายคุณยายพาลูกพาหลานออกมาเก็บหอยเสียบ
คือหอยเสียบเนี่ยมันจะโผล่พ้นพื้นชายหาดมาเยอะมาก
ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นี่แค่ช้อนสแตนเลสทัพพีเก่าอะไรอย่างนี้
ขุดตักลงไปบนพื้นทรายเนี่ยขุดไปนะลึกประมาณสักสองสามเซนแบบนี้ค่ะ
อยู่หลุมละสามตัวห้าตัวนี่หอยแบบนี้หอยเสียบแบบนี้นะคะ
แล้วที่ที่สาเหตุที่เราพบเห็นหอยเสียบมากในช่วงที่น้ำทะเลลดแบบนี้
คือช่วงก่อนเนี่ยมันเป็นช่วงมรสุมคลื่นลมแรง
แล้วมันทำให้กระแสคลื่นเนี่ยกระแสน้ำเนี่ยพัดหอยเสียบเข้ามาอยู่ที่ชายฝั่งนั่นเอง
พอน้ำเนี่ยเริ่มที่จะลดก็จะมีหอยจำนวนมากอยู่ที่ชายหาดแบบนี้
ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่เขาหาหอยเสียบเขาไปทำอะไรปรุงอาหาร
บางคนก็ไปขายใช่ไหมพวกหอยเสียแปรรูปที่เอาไปดองน้ำปลาที่ใส่ขวดอะ
อย่างนั้นหอยเสียบดองน่ะก็ได้เหมือนกัน อร่อยนะคุณ
คืออาจจะเห็นว่าตัวมันไม่ได้ใหญ่สักเท่าไหร่แต่ถ้าผัดเยอะแล้วก็อร่อยอยู่นะ
อร่อยนะคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปแบ่งใส่ขวดแล้วขวดเล็กเนี่ยก็ตกประมาณขวดละห้าสิบบาท
ขวดเล็กคือเท่าขวดเครื่องดื่มชูกำลังอะอันนั้นคือแบบแปรรูปคือดองน้ำปลานะ อ๋อเคยเห็น
แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นรายได้เสริมจริงก็ตกวันละ สองร้อยสามร้อย บาทอยู่ในช่วงนี้
ถือว่ารายได้ดีเหมือนกันนะคะคุณยายติ๊ดบอกว่า
ปีนี้พบหอยที่ตัวโตเป็นพิเศษด้วยนะ ใช่เพราะว่าจริงสามารถหาได้ไม่ต่ำกว่าวันละหนึ่งกิโลกรัม เออ
เนื่องจากว่าตัวมันใหญ่ ขึ้น ก็อาจจะเป็นความอุดมสมบูรณ์อะไรต่างๆทางท้องทะเลนั่นแหละ ใช่ กู
เห็นบอกเวลาจับได้เนี่ยต้องไปแช่น้ำก่อนให้มันคายทรายออกมาแล้วค่อยเอาไปดองส่วนใหญ่ไปดองก็ขวดพลาสติกบ้างหรือว่าเป็นขวดแบบ
แบนสุราก็มีเหมือนกัน แล้วก็มีขวดเครื่องดื่มชูกำลังขนาดเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เป็นวิถีชีวิตชาวเลชาวประมงนะจ๊ะงั้นก็ไป